คุณผู้ชมการเมืองหลังจากนี้จับตาอย่ากระพริบ
นายกประกาศก้าวเลยนะคะบอกว่าห้ามให้สภาล่มอีกห้ามโหวตแพ้ฝ่ายค้าน
เพราะวันนี้เขาจะมีการประชุมสภาพผู้แทนราษฎร
ติที่ว่าก็คือการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัน
ศึกษาผลกระทบกรณีการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ อีกครั้งหนึ่ง
ล่มไปสองครั้งครั้งที่สามจะล่มหรือเปล่าไม่รู้
แต่ที่แน่เมื่อวานนี้ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี

นายกรัฐมนตรีมีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าคอรมอ
ในวงการประชุมผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่า
นายกพูดกำชับกำชาเลยนะ
บอกว่าเราเป็นพักร่วมรัฐบาลกันแล้ว
ไม่ใช่อยู่ดีคิดจะทำอะไรก็ทำ
ถ้าผมเนี่ยผมเนี่ยอยู่ไม่ได้พวกคุณก็อยู่ไม่ได้
นายกย้ำต่อบอกว่าการประชุมสภาวันนี้
ต้องไม่มีปัญหาสภาล่มหรือแพ้โหวตอีก
หากสภาล่มโทษอย่างเบาคือปรับคอรมอคณะรัฐมนตรี

ขอให้ทุกพักกลับไปกำชับสมาชิกให้พร้อมเพลียงกัน
เพราะฉะนั้นกำชับห้ามสายห้ามขาดห้ามลาห้ามป่วยห้ามเจ็บห้ามตายนะคะ

ส่วนนี้เป็นบรรยากาศตอนค่ำค่ะ
เมื่อวานนี้พักร่วมรัฐบาลเขาจัดดินเนอร์กันใช่ไหมคะ
ก็เชิญทุกพักแล้วค่ะพักเล็กพักใหญ่
ที่เป็นพักร่วมรัฐบาลมากันที่สโมสรราชพฤกษ์
นายกบอกว่าคือตอนเข้าไปเนี่ยไม่ให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปนะ
หลังจากที่มิตติ้งกันเสร็จดินเนอร์กันเสร็จค่ะ
ออกมานายกให้สัมภาษณ์บอกว่า

ไม่มีที่คุยกันจุดไปแล้ว ให้เป็นเรื่องเขาลูกเลยของพี่แต่ละคนนะ พักเล็กอยู่ไหนพักเล็กอยู่ไหน เต้ไหนเต้
เขาบอกมกราก็จะประพฤติตัวใหม่

นี่ความความเป็นหนึ่งเดียวของรัฐบาล
ความหนึ่งเดียวของคอรมอนะ
บรรยากาศชื่นมื้นไม่รู้ว่าจะราบรื่นหรือเปล่านะ

น้องตูพี่เต้กับน้องตูขออภัยนายกรัฐมนตรี

ชื่นมื้นความเป็นหนึ่งเดียวของรัฐบาลท่านว่าอย่างนั้น

เออห้ามแพ้ห้ามโหวตแพ้นี่คือเงื่อนไขเดียว
ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าจะมีงูเห่าตัวใหญ่ไปฉกหรือเปล่านะ
ค่ะแต่ที่แน่สสจากประชาธิปัตย์นำโดยคุณสาธิต